เหตุการณ์นี้ก็อยู่บนท้องถนนเหมือนกันค่ะ
คือมีผู้ชายคนนึงเขาโพสต์คลิป
บอกว่าแฟนเขาเนี่ยไปเจอผู้ชายขับรถบีเอ็มมาแล้วก็มาชน

เอ๊ะทำไมดิฉันเอาข่าวตลกมาเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวลองดูว่าอาการของผู้ชายที่ขับรถ บี เอ็ม เนี่ยเขาเป็นยังไง

คุณมีทะเบียนรถผม ไม่ใช่ค่ะ ตอนเนี้ยคืออยากเคลียร์ตอนนี้เลย เพราะดิฉันยังไม่เห็นแผ
เลยว่าขนาด ไหน ทำไมต้องฟ้องร้องอะคะในเมื่อฉันเจอคุณเนี่ยทำไมคุณไม่จอด ไป ไปไปไปฟ้องร้องได้เลย ผมจะไม่จอด โอเค ไม่ใช่ ผมแค่บอกว่าคุณเนี่ย น่าจะเลอะเทอะ เลอะเทอะมาก เพราะ เพราะคุณเมาอยู่ใช่ไหมคะ เลอะเทอะอะไร คุณมาชนรถ ดิฉัน

เมื่อกี้คุณเห็นไหมว่าคุณเบียดออกมา
ดิฉันมีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังคุณจะเอากล้องตรงไหน
รถคุณก็มีรถระดับนี้

ไปไปฟ้องร้องไป
แล้วทำไม ดิฉัน ถามว่า ทำไมตอน นี้ไม่จอด ฟ้องร้อง ไป เลยฟ้องร้องไปเลย

แต่ดิฉันไม่เข้าใจว่ามาชนแล้วขับรถขอให้จอดไม่จอด
บอกว่าคุณดังให้ดิฉันไปเคลียร์เลยเรียกร้องเอาเลย

ผิดก็ต้องจอดค่ะคุณเป็นผู้ชายลูกผู้ชาย

ก็แฟนดิฉันไม่เคยไปขับรถชนใครเลย เมาก็ไม่ขับ
อย่านะคะ คุณอย่าทำอย่างนี้ ผมมาจากบ้านเนี่ยขี่ชนแล้วไม่ไปจอดนะ น้ำ เอางี้

สุภาพนิดนึงค่ะ โอ้โห โอ้เป็นไง

เขามีสติแล้วเขาค่อยพูดเลยนะ
คือผู้หญิงก็รีบโทรบอกแฟนแหละแฟนผู้ชายก็เลยมา
แล้วเห็นไหมเมื่อกี้ประโยคที่แฟนผู้ชายพูดมา
นิดเดียวเท่านั้นแหละกลายเป็นคุณพี่เสื้อน้ำเงิน

ก่อนหน้านี้คือลิ้นเปรี้ยใช้การไม่ได้
พูดมาแบบเหมือนจะเมาแอเลยอย่างนี้

พอเห็นคลิปนี้คุณผู้ชมต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าในโพสต์
ของแฟนผู้ชายเนี่ยนะคะเขาก็โพสต์บอกว่า
รถของแฟนผมติดไฟแดงบริเวณแยกหัวมุมมุ่งหน้าเกษตร
มีรถบีเอ็มขับมาด้วยความเร็วทำให้เบรกไม่อยู่
ก็เลยเกิดการเฉียวชนด้านหลังตัวรถของแฟนผม
แล้วก็ขับหนีวนไปมาระหว่างแยกอเวนิวกับบิ๊กแอปเปิล
เส้นเกษตรนวมินทร์อยู่ประมาณ เจ็ดแปด รอบ

แฟนก็ได้โทรมาตามผมให้ออกมา
เพราะว่าแฟนจะตามไม่ทันเนื่องจากความเร็วของรถ
แล้วก็มาจับได้ก่อนขึ้นทางด่วนตรงด่านเก็บเงิน
ผู้ชายคนนี้ก็อ้างว่าตัวเองแบบใหญ่โต
อยากได้อะไรก็ให้ไปฟ้องเอาไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว
แล้วก็ยอมรับว่าเมาแต่ไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์

จู่เนี่ยคู่กรณีฝั่งผู้ชายเสื้อน้ำเงิน
ก็กระโดดขึ้นรถขับหนีไปเลย

แล้วก็แจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สอนอโคคราม
เบื้องต้นก็รู้แหละไอ้ที่เขาบอกว่าเขาใหญ่โตเนี่ย
เขาเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ด้านวิศวกรรมเครื่องกลไฟฟ้า
นี่คือเหตุการณ์เกิดตีหนึ่งครึ่งนะของเมื่อวานนี้
ตรงบริเวณแยกหัวมุมมุ่งหน้าเกษตรเนี่ยเห็นไหม

แล้วมันมีช็อตหนึ่งที่ผู้หญิงพูดบอกว่า
เนี่ยเดี๋ยวส่างแล้วมาดูคลิปแล้วจะอาย

เขายกมือไหว้สวยด้วยนะไหว้ ตำรวจ เออ
ก็บอกเพิ่มเติมบอกรายละเอียดเพิ่มเติมด้วย
นี่บอกว่าเอ่อเบื้องต้นน้องชายของคนชนเนี่ย
โทรมาขอโทษแทนพี่ชายก่อนแล้ว
แล้วทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามไปยังผู้หญิงอะค่ะ

ผู้หญิงคนที่ประสบเหตุก็เล่าให้ฟังบอกว่าอ๋อ
ตอนนี้คนที่ขับรถชนเนี่ยเขาก็โทรมาขอโทษเองแล้วเหมือนกัน
แต่บอกไงบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลย
แสดงเจตนาอยากเจรจารับผิดชอบ
นี่เห็นไหมเพราะข่าวมันแบบเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชม

จะให้พี่ชายมาขอโทษแล้วก็จะยินดีชดใช้ทุกอย่างให้
ท้ายที่สุดคือพี่ชายก็มาขอโทษจริงค่ะ
แล้วก็ยังตกลงวันเจรจากันไม่ได้

ก็มีภาระงานอยู่ทางฝ่ายผู้หญิงก็มีภาระงานอยู่นั่นนะคะ
ทีมข่าวเราก็ถามบอกว่าเอ๊ะรถที่ชนเนี่ย
มันเสียหายเยอะไหมความเสียหายเป็นยังไงบ้าง
ผู้หญิงที่ได้รับความเสียหายเนี่ยเธอก็บอกบอกว่า
ประกันแจ้งว่ามีชิ้นส่วนด้านหลังรถต้องเปลี่ยนสองชิ้น
แม้ว่าตอนนี้ผู้ชายคนที่ก่อเหตุจะโทรมาขอโทษแล้ว
แต่ตัวเธอก็ยืนยันนะว่าจะไม่ลบคลิป
เพราะอยากให้เห็นไงว่านี่คือตัวอย่างของคนที่เมาแล้วขับ
ผลที่ตามมาเนี่ยจะเป็นแบบนี้

ค่ะ ขับรถขับรถบนท้องถนนก็ต้องใช้สติระมัดระวัง